ช่วงนี้หน้าหนาวนะคะหลายคนเนี่ยเดินทางไปเที่ยวตามดอยตามภูต่างต่างต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยกลายเป็นเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดตากค่ะเกิดเห็นนักท่องเที่ยวพลัดตกจากหน้าผาลึกลงไปเนี่ยสักประมาณหนึ่งร้อยเมตรแล้วเสียชีวิตค่ะพี่บุ๊คนะคะเนี่ยตรงจุดนี้แหละค่ะคุณ
ไปเที่ยวที่ดอยกะหรี่ปู่ตำบลแม่วะหลวงอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากไปพร้อมกับกลุ่มเพื่อนกว่าสิบคนค่ะ
แต่ปรากฏว่าคุณหนึ่งเขาพลัดตกลงไปหน้าผา
ตกลงไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนเลยนะคะ

กำลังเดินชมความงามของธรรมชาติ

ซึ่งอยู่ห่างจากจุดชมวิวม่อนคลุยไปสักประมาณห้ากิโลเมตร
แล้วจะบอกว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าเขาสูงชัน
ทีนี้หลังเกิดเหตุแล้วค่ะเพื่อนเนี่ยเดินเท้าออกมาเพื่อแจ้งให้เจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านทราบ
ตำรวจทหารพรานสามห้าศูนย์หนึ่งเจ้าหน้าที่จากอบตแม่วะหลวงหน่วยกู้ภัยระดมกำลังกันค่ะเข้าไปช่วยเหลือนะคะ
คือเดินเท้าเข้าไปตั้งแต่เวลาสักประมาณ สิบแปดนาฬิกากว่าจะถึงจุดเกิดเหตุ
ใช้เวลานานกว่าเจ็ดชั่วโมงในเวลาสักประมาณตีหนึ่งค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมา
ก่อนที่จะโรยตัวลงไปยังจุดเกิดเหตุพบว่าคุณหนึ่งหรือคุณคมสรรนักท่องเที่ยวท่านนี้
เสียชีวิตแล้วค่ะก็เลยมีการชักลากลำเลียงศพขึ้นมา
ไว้บนภูเขาสำเร็จเนี่ยสักประมาณตีสามแต่ว่าตอนนั้นยังไม่สามารถลำเลียงศพไปที่ไหนได้
เพราะว่าจุดเกิดเหตุเป็นเหวสูงแล้วก็มีลมแรงประกอบกับอากาศหนาวเย็นด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ทำงานยากลำบากจึงต้องประสานเฮลิคอปเตอร์จากตำรวจตระเวนชายแดน
ชดสามสี่แล้วก็หน่วยทหารให้ไปช่วยเคลื่อนย้ายศพออกมาในช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ
ระหว่างรอการช่วยเหลือทางอากาศเจ้าหน้าที่ก็เนี่ยอากาศมันหนาวไง
ต้องก่อกองไฟผิงคลายหนาวนะคะนี่ก็เป็นเรื่องสลดที่เกิดขึ้น จากการที่ไปเที่ยวนะคะ ใช่ครับ
เมื่อวานเราก็เตือนคุณผู้ชมกันแล้วนะครับเพราะว่าทางอุทยานต่างเขาก็เตือนเหมือนกันนะครับ
เที่ยวหน้าหนาวเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของน้ำค้างยามเช้า
แล้วก็หินหรือว่าทางเดินมันอาจจะลื่นแล้วก็หน้าผงหน้าผาต้องระวัง
อย่าไปถ่ายรูปใกล้กับหน้าผาจนเกินไปหรือว่าถ้าขับรถขับราไป
บางท่านอาจจะไม่คุ้นชินกับเส้นทางท่องเที่ยวนะครับก็อาจจะเจออุบัติเหตุได้
เหมือนที่พี่บุ๊คบอกไปบางคนเนี่ยเที่ยวเพลินเดินเที่ยวรอบๆผาเนี่ยเพลินไง ต้องระวังนะฮะ